สะพานตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ

เรื่องของชื่อสะพานจันโอชา ที่เป็นสะพานที่อาจจะมีการสร้างขึ้นในอนาคต
จากอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชไปเกาะสมุยสุราธานี

ก็มันจะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อการท่องเที่ยว
ประชาชนบอกว่าถ้าสร้างสะพานขึ้นมาจริงนะมันก็ดี
แต่ชื่อสะพานประชาชนบอกว่าก็ไม่รู้คุณไปคุยกันเอง

เรื่องนี้นะฮะทางรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐยืนยันนะครับว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่เคยสั่งสร้างสะพานจันโอชาข้ามเกาะสมุย
ชี้เป็นเฟคนิวส์เป็นข่าวปลอม
หวังดิสเครดิตนายยกรัฐมนตรี

เรื่องนี้นะครับก็นายสายันยุติธรรมสสนครศรีธรรมราชภักดิ์พลังประชารัฐ
ผู้ที่ผุดไอเดียกลางที่ประชุมสภาพผู้แทนราษฎร
เสนอให้มีการสร้างสะพานข้ามจากอำเภอขนอมไปยังเกาะสมุย
เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดอย่างหนัก

นามสกุลของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักในโลกโซเชียล
ว่าหนึ่งโอ๊ยอวยกันแท้เลยนะ
ก็ไม่ใช่เงินงบประมาณควักกระเป๋า
จากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เอง
และสะพานนี้จะทำไมต้องชื่อจันโอชา
ถูกไหม ทีนี้ล่ะครับผู้เสนอโครงการนี้คือนายสายัน
ให้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีบอกว่าเป็นเพียงการยกตัวอย่างครับท่าน
ยืนยันเรื่องนี้นะฮะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ไม่ใช่คำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
พร้อมแสดงความผิดหวังครับที่สังคม
เห็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวสมุย
แต่กลับนำเรื่องการตั้งชื่อสะพานมาเป็นประเด็นโจมตีซะงั้น

ต้องมองแยกกันแต่ฟังเสียงคุณสายันเขาหน่อย
เขาอยากชี้แจงต่อประชาชนว่าอย่างไรนะครับ
ตัวเทนของประชาชนมานำเสนอปัญหาในสะพานผู้แทนราชโดน
เสนอปัญหาในสภาผู้แทนราษฎร อืม ก็คือ ผมตั้งชื่อจันโอชาไว้เพื่อยกตัวอย่างว่าในอดีต
ส่วนตอนนี้ยังไม่สร้างที
เออนะครับจริงสะพานนี้นะฮะก็จะเป็นสะพานที่จะแก้ไขปัญหา
เรื่องการที่ประชาชนไม่สามารถเดินทางไปเกาะสมุย
ถ้ามันมีสะพานก็ทำให้สามารถเดินทางไปได้โดยสะดวกมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อเส้นทางท่องเที่ยวด้วยนะครับ
แต่ว่าด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
บอกว่าเรื่องนี้ไม่สามารถทำได้

ขอให้รีบใช้นามสกุลนายกรัฐมนตรีไปตั้งชื่อให้สิ่งปลูกสร้างซะนะ
จะได้มีนายกคนใหม่สักที

เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ชัด
ห้ามใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการ
เพื่อประโยชน์ของตนเอง
ดังนั้นถ้าอยากจะให้นายกตกเก้าอี้
ช่วยหน่อยใครก็ได้
จะไปสร้างอะไรก็ตามเอาเป็นชื่อเป็นนามสกุลอะไรยกขึ้นมาได้
เดี๋ยวนายยกรัฐมนตรีก็ตกเก้าอี้เอง
คุณศรีสุวรรณเขาสะท้อนออกมาแบบนี้นะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวานให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าอย่างไรคุณ
ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับยืนยันบอกว่า

หากจะรักหรือชอบควรจะรักผมที่
คุณงามความดี ไม่จำเป็นต้องไปตั้งชื่อให้มันมากเรื่อง
โดยเฉพาะถ้าเงินที่สร้างมันมาจากภาษีของประชาชน
มันไม่ใช่เงินของผม ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีครับ
อันหนึ่งประการคือไม่ใช่เงินของผมเงินของประชาชนเนี่ยผมตั้งทำไม นะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าคนเรา

เรื่องของการตั้งชื่อเนี่ยนะฮะจบไปหนึ่งเรื่องแล้ว

ถูกต้องที่สารรัฐธรรมนูลจะนัดอ่านคำวินิจฉัย
คดีล้มล้างการปกครองวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
เรื่องนี้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
รวมถึงนายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลยค่ะ
ที่การพักก็พร้อมใจการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
เชิญชวนให้แฟนคลับติดตามงาน
จะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้ สิบแปด มกราคม

ในฐานะหัวหน้าพักอนาคตใหม่

ผมอยากจะใช้โอกาสนี้เล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้ง
ว่าทำไมเราถึงตั้งพักนี้ขึ้น
อยากให้เล่าให้ทุกคนฟังในสังคมนะครับ
บอกว่าผมอยากสร้างกับทุกท่าน
ให้มีอนาคตหน้าตาแบบไหนอย่างไร
แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของทัศนคติปฏิกษัตริย์นิยมด้วยนะครับ
รอติดตามแล้วก็วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นี้
ติดตามรายการพิเศษจากไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ